มีอาหารที่เรียกได้ว่าไม่น่าเชื่อว่ามันจะมีแบบนี้

เอออยากรู้ไหมคะอยากรู้ไปดูกันเลยค่ะ

แต่ขึ้นชื่อว่าตลอดข่าวเมนูที่จะพาไปกินต้องไม่ธรรมดา
เพราะเราจะพาไปเปิดพิษดารเมนูสัตว์ที่มีพิษกัน
จะมีเมนูอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ
เมนูพิษดาแรกขอเริ่มที่เมนูแมงป่องทอด

ได้อยู่ ใส่ในเป็นไง
มันมีกลิ่นเฉพาะอะแต่ไม่ได้แย่

กินอีกไหม อืม ไม่เอา

ใครได้มาลองชิมเมนูพิษดารนี้เป็นครั้งแรก

เพราะใครจะไปคิดล่ะครับว่าสัตว์มีพิษอย่างแมงปอง
จะมีคนนำมาทอดขายเป็นอาหารด้วย
ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้กับเพื่อน
การมาลองลิ้มชิมรสแมงป่องทอดที่ถนนเยาวราช
โดยแมงปองพวกนี้ผ่านการนำเอาเหล็กในออก
แล้วนำไปทอดในไฟแรงสูงจึงจะสามารถทำให้พิษสลาย
จากนั้นก็นำมาเสียบไม้ขายแบบนี้
ซึ่งก่อนชิมสาวคนนี้ก็ตะลึงไปกับรูปร่างของมัน
ที่ดูน่ากลัวก่อนจะรวบรวมความกล้าแล้วก็กินเข้าไป
ปรากฏว่าเนื้อสัมผัสด้านนอกของมันมีความแข็งและกรุบกรอบ
แถมมีกลิ่นเฉพาะตัวส่วนเนื้อด้านในมีความมันสูง
เมนูเมื่อกี้ว่าพิษดารแล้ว
เมนูนี้พิษดารยิ่งกว่ากับเมนูตะขาบทอดชวนขนหัวลุก
ของน่ากินเยาวราชตะขาบ
ภายนอกดูน่ากินจนน้ำลายไหล
เห็นแล้วก็น่าสงสาร ไม่ได้สงสารน้องนะ
สงสารตัวเองกินก่อนไม่รอแล้วนะ
รสชาติดี อูมามิ ไม่มีที่ติ
โอ้มายก็อดสาวคนนี้ช่างใจเด็ดยิ่งนัก
ประทานเมนูชวนขนหัวลุกอย่างตะขาบทอดได้อย่างง่ายดาย
โดยที่ไม่แสดงอาการกลัวแม้แต่นิดเดียว
ซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกของสาวติ๊กต๊อกเกอร์คนนี้
ในการเปิดประสบการณ์เปิดพิษดาร
เมนูตะขาบทอดเป็นครั้งแรกที่ถนนเยาวราช
แต่ถึงแม้ว่ารูปร่างของเมนูนี้มันจะชวนขนหัวลุกมากขนาดไหน
แต่เมื่อเธอรวบรวมความกล้าแล้วกินเข้าไป
ก็พบกับสัมผัสภายนอกที่มีความกรอบ
เนื้อด้านในที่มีความมันและขมนิด
อีกทั้งยังมีกลิ่นเฉพาะตัวอีกด้วย
ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของการเปิดพิษดาร
เมนูสัตว์มีพิษที่เรานำมาฝากกัน
ใครอยากลองก็ทานแต่น้อย
เพื่อสุขภาพและป้องกันการแพ้ด้วยนะจ๊ะ
อุ้ยแมลงมันบินลงไปข้างล่าง อุ้ย
ลงมันยังไม่ตายเหรอ แมลงมันบินได้ครับ

สดอยู่เลย อาหารคุณอนาคตจริงอะ

หกหมด แต่บอกเลยว่าอนาคตแบบนี้ธรรมดาเห็นไหม เจอตะขาบเจอแมงป่องเป็นไง ค่ะ เออ

อยากกินแมลงทอดแน่เลยเนี่ย